ภาษาฝรั่งเศสว่าอะไรนะ
ปัญญาปัญญาปัญญา

มีโงเห้งที่ดีที่สุด

รู้ รู้ เพลงของใครรู้

พี่มันลง

ยัง ยัง
คุณหนูนาร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน